คุณผู้ชมคะพูดถึงเรื่องโควิดจริงเราพูดไปตั้งแต่ห้องข่าวหัวเขียว
พูดถึงโควิดและคุณพิธา
อาทิตย์ที่แล้วไปอะไรนะลำพูนลำปางเชียงใหม่ใช่ไหม ใช่
กลับมาปรากฏว่าตรวจเมื่อวานติดโควิด
นี่ค่ะก็มีการออกมาโพสต์ด้วยนะคะ
เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็จะไม่ได้เห็นหน้าคุณพิธา
รักษาการโควิดอยู่ค่ะ
คือคุณพิธาเนี่ยโพสต์แจ้งอาการป่วยล่าสุดผ่านทางไอจีส่วนตัว

บอกว่าโควิดรู้สึกไม่เป็นอะไรมาก
แต่ว่าผมน่าจะทิ้งกล่องเสียงไว้ที่เชียงใหม่
พี่เบิร์ตตอนไปเชียงใหม่เป็นยังไง?

นี่แหละ ใช่คือใช้เสียงเยอะมากผมขอบคุณ

จะรีบกลับไปทำงานรับใช้ประชาชนครับ

คนแรกที่เข้าไปเม้นต์เลยคุณอิ๊งค่ะ
คุณอุ้งอิ๊งแพทองทานหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยนั่นแหละ

บอกว่าหายเร็วถือโอกาสพักผ่อนแวบนึงค่ะ

มีการโพสต์ถึงรายละเอียดอาการป่วย
บอกว่าติดโควิดเมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบแปด

แล้วหลังจากนั้นก็เก็บตัวไม่ได้ออกไปไหนเลยในพื้นที่สาธารณะเนี่ยนะ
จนเมื่อวานเมื่อวานวันที่ยี่สิบนะคะ

เพราะอะไรคุณพิทาฉีดกี่เข็มแล้วเนี่ยหกเข็มแล้วนะคะ
เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็อาจจะต้องกักตัวต้องเว้นภารกิจข้างนอก
ให้คนที่อยู่ใกล้ชิดในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา

ทีนี้พอคุณพิทาติดโควิดเมื่อวานนี้

ประชุมแปดพรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลที่พรรคไทยสร้างไทย

ว่าที่สสที่รัฐสภาเมื่อวานเนี่ยเปิดเป็นวันแรก
แล้วไม่ใช่แค่คุณพิธานะที่ไม่ได้ไปรายงานตัว
ทีแรกก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมสสก้าวไกลเกือบทั้งพักอะ
เมื่อวานไม่มีใครไปรายงานตัวสอสอในวันแรกเลยอะ อืม
แต่นะแต่นะมีตัวแทนพักไปรับใบรับรองมา
ก็คิดว่าคงจะรอให้คุณพิทาหาย
ถ้าเกิดนับระยะเวลาใช่ไหม
อะก็เอาให้ปลอดภัยอะ เออ

โอ้ยรอบนี้บางคนนี่เป็นนานนะ
วันยัง มีนะ สิบวันยังขึ้นสองขีดอยู่เลยอะ

กะให้ปลอดภัยก็คิดว่าน่าจะวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนนี่แหละค่ะ
ครับ แต่น้ำแข็งที่ประชุมพรุ่งนี้
ยี่สิบสองอะ ก็อาจจะต้องเลื่อนแล้วนะครับ เออ

ที่เขาจะประชุมกันก็อาจจะต้องเลื่อนออกไปก่อนแล้วนะ

เขาเลื่อนมาจากวันอังคารที่ยี่สิบจากวันอังคารที่ผ่านมา

ยี่สิบสองอะ ต้องเลื่อนอีกแหละนะฮะ ประชุมยี่สิบสอง

กล้วยไม้สีม่วงขาวเขาบอกว่าดูแล้วค่ะ
ก็สวยสดชื่นดีครับเป็นการตกแต่งของพรรคไทยสร้างไทยเขา
เป็นธรรมเนียมว่าไปพักไหนต้องมีเครื่องดื่มประจำพักใช่ไหม ใช่ใช่

ใช่ แต่ของไทยสร้างไทยอะไรล่ะเนี่ย อ่า

คุณหญิงสุดารัฐบอกเป็นน้ำแห่งความหลากหลาย

ให้กินกาแฟส้มเพื่อตาสว่าง

แล้วคลายร้อนได้เนี่ยอาจจะต้อง
ให้พรรคเพื่อไทยดื่มเยอะๆหน่อย อัญชันมะนาวใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เทนต์นี้ต้องมาถูกไหมพี่เบิร์ตอัญชัน เออ เออเออ อัญชันมะนาว เดี๋ยวหาร้านก่อนว่ามีร้านไหนทำ น่าจะมีเยอะอยู่คุณผู้ชม
ไม้คือเขาบอกว่าที่แรกถามว่ามีนัยสำคัญอะไรหรือเปล่าเขาบอกว่ากล้วยไม้จริงไม่ได้มีนัยสำคัญอะไรนะ
เหมือนกับเป็นของดีที่ทางพักเองเขาสนับสนุนเกษตรกรอยู่
ชุมแปดพรรคร่วมเมื่อวานนี้นางสาวสิริกัญญาตันสกุล
สรุปเนื้อหาการประชุมว่ามีการหารือปฏิทินการเมือง

แต่ทีนี้ยังไม่ได้คุยเรื่องการจัดสรรคอรมอพิธาหนึ่งครับ
ที่ก่อนการประชุมมีกระแสข่าวออกมาว่าไทยสร้างไทย
จะได้โคต้าเก้าอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
ซึ่งทางพักก็วางตัวรัฐมนตรีเอาไว้สองคน
คือคุณสุพรรณมงคลสุธีครับรองหัวหน้าพัก
และคุณถากรตันทศิษย์เลขาธิการพรรค
รวมไปถึงมีข่าวว่าคุณหญิงสุดารัฐ
อาจจะลาออกจากหัวหน้าพรรคครับ
แล้วหลีกทางให้นาวาอากาศตรีสิทธาธิวารีรับตำแหน่งแทน
เรื่องนี้ คุณอนุดิษฐ์นาคอนทัพครับยืนยัน ร้อยเปอร์เซ็นต์
ยืนยันว่าอะไรลองฟังดูครับ
ในส่วน โครงสร้างของพรรคไทยสร้างไทย
ซึ่งขับเคลื่อนโดยมีหัวหน้าพรรคชื่อคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์เนี่ย

ครับ คุณหญิงเคยไปเปรยไว้อะค่ะว่าจะทำงานในการเมืองไม่นาน
หลังจากนั้นก็จะผลักดันให้กับคนในพักเข้ามา

ตรงนี้ทางคุณอนุดิษฐ์ได้รับการทาบทาม
ที่จะมาทำหน้าที่หัวหน้าพักอะไรอย่างนี้แทนบ้างไหมคะ

แต่ผมยืนยันคำพูดที่ท่านพูด

และท่านก็มีเจตนาที่จะทำพรรคไทยสร้างไทย

เพราะฉะนั้นนะครับเมื่อไหร่ที่ลงหลักปักฐาน
แล้วก็มีพักมีความมั่นคง
พร้อมที่จะพัฒนาขึ้นเป็นสถาบันการเมือง
ผมคิดว่าท่านก็คงถึงเวลานู้นนะครับ

นี่ครับคุณอนุดิตก็บอกว่าเดี๋ยวถึงเวลานั้น
ท่านก็หมายถึงคุณหญิงสุดารัฐ

ลูกพรรคพรรคเพื่อไทยที่ไม่พอใจเรื่องที่ทีมเจรจาของพรรคเนี่ย
ยกตำแหน่งประธานสภาให้กับก้าวไกล

ไปตัดสินใจแล้วเหรอ ในไลน์เนี่ยพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งฮะ
ในไลน์กลุ่มของพักที่บอกว่าทีมเจรจาคือคุณภูมิธรรมเวชยชัยรองหัวหน้าพัก
และคุณประเสริฐจันทรรวงทองเลขาธิการพรรคเพื่อไทย
แม่ประโยคนี้เขาบอกว่าทำเหมือนไม่เห็นหัวสมาชิกพรรคคนอื่น
ทำไมไม่หารือให้สมาชิกทราบกันก่อนล่ะแล้วก็ขอมติกันก่อน
แล้วค่อยแจ้งความประสงค์กับก้าวไกลแต่กลายเป็นมารวบรัด
ยอมให้พรรคอันดับหนึ่งได้โควต้าไปเลย ตัดพ้อว่า
ทางพักเนี่ยทำเหมือนสอสอมีหน้าที่รอฟังรอรับทราบอย่างเดียว
รอฟังคำสั่งอย่างเดียว โดยสมาชิกจะนำเรื่องนี้ขึ้นมาถกเถียง
ในการประชุมสัมมนาพักเพื่อไทยวันนี้แหละ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน ค่ะ
เรื่องนี้คุณสุทินคลังแสงครับออกมาอธิบายว่า
ที่เพื่อไทยยอมถอย เพราะต้องการให้มันจัดตั้ง รัฐบาลได้เชื่อว่า คนเรา เสียเนี่ย
ก็เลยไม่ได้ห่วงเรื่องที่ว่าใครจะได้ตำแหน่งประธานสภา
แต่ห่วงว่ากรกตจะมาตามสอยสอสอหลังรายงานตัวมากกว่า
ถ้าหากเป็นแบบนั้นเนี่ยการจัดตั้งรัฐบาลมันจะยุ่งยากยิ่งขึ้นครับ

คือกรกตเขาก็มีเหตุผลบอกเขาทำไม่ทันหรอก
ทำไม่ทันหรอกภายในหกสิบวันนะ
ก็มีอำนาจทำได้ในหนึ่งปีก็รับรองไปก่อน